และสาเหตุที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอเช่นนั้น ผมขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เปิดคลิปวิดีโอ
ซึ่งจะอธิบายชัดเจนว่าทำไมกระทรวงอุตสาหกรรมจึงเสนอเช่นนั้น
ขอเจ้าหน้าที่รบกวนเปิดคลิปด้วยครับ
การร้องเรียนเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน
จากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำของบริษัท อัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน
มีมาอย่างยาวนาน โดยในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองดังกล่าว
ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงได้สั่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โดยคุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ
โดยการเก็บตัวอย่างเลือดของประชาชนที่อาศัยอยู่รอบเหมืองแร่ทองคำ
จำนวน หกร้อย คน พบว่ามีสารโลหะหนัก
ซึ่งประกอบไปด้วยแมงกานีส เป็นสารพิษที่ทำลายระบบประสาทของมนุษย์
และอาร์เซนิก เป็นสารพิษที่มีผลต่อตับ
และระบบอวัยวะต่างๆ ในร่างกายมากถึงร้อยละเจ็ดสิบ
โดยมีประชาชนที่มีสารโลหะหนักตกค้างในร่างกาย
จำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า คน จากจำนวนที่เก็บตัวอย่าง หกร้อย คน
ในขณะเดียวกันก็มีทั้งการชุมนุมต่อต้านการทำเหมืองทองคำ
และการชุมนุมสนับสนุนเหมืองทองคำอย่างต่อเนื่อง ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้สั่งการให้ สี่ กระทรวง
คือกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ร่วมกันตรวจสอบข้อเท็จจริง และเร่งแก้ไขปัญหาให้ได้ข้อยุติโดยด่วน โดยเมื่อวัน
ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐมนตรีทั้ง สี่ กระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ได้มีการหารือร่วมกัน สรุปว่าในขณะนั้นยังคงมีปัญหาเรื่องร้องเรียน
และข้อขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่ แม้จะยังไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่า
ปัญหาข้อร้องเรียน และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชน
เกิดจากการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัคราหรือไม่
แต่เพื่อประโยชน์ของสังคมและประชาชนเป็นส่วนรวม
และแก้ปัญหาความแตกแยกของประชาชนในชุมชน
จึงมีมติร่วมกันดังนี้
ยุติการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ สำรวจแร่ทองคำและประทานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำ
รวมถึงคำขอต่ออายุประทานบัตรด้วย
ในกรณีของบริษัทอัครา เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพนักงาน
และเพื่อเตรียมการเลิกประกอบกิจการ
จึงเห็นควรให้ต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลหกรรม ไปจนถึงสิ้นปี
เพื่อให้สามารถนำแร่ที่เหลืออยู่ไปใช้ประโยชน์
พร้อมทั้งให้บริษัทอัคราเร่งดำเนินการปิดเหมือง
และฟื้นฟูพื้นที่ที่ผ่านการทำเหมืองให้เป็นไปตามเงื่อนไขการอนุญาต
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลประชาชน และบรรเทาปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น
ภายหลังสิ้นสุดการประกอบกิจการเหมืองแร่ และโลหกรรมของบริษัทอัครา
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้เสนอแนวทางในการดำเนินการตามมติของคณะกรรมการ สี่ กระทรวง
ที่ให้ยุติการทำเหมืองแร่ทองคำโดยมีทางเลือกสองแนวทาง
แนวทางแรกคือการใช้กฎหมายปกติ และแนวทางที่ สอง คือการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
สำหรับแนวทางแรก คือการดำเนินการตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องตามปกติ
ให้ยุติการทำเหมืองแร่ทองคำแล้วรอผลการตรวจสอบ
ส่วนแนวทางที่สองเป็นการระงับการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ
ไว้เป็นการชั่วคราว แทนการปิดเหมือง เพื่อป้องกันความเสี่ยง
ที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยในสุขภาพ และชีวิตของประชาชนในพื้นที่
ซึ่งเป็นแนวทางที่มีความเหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์ในขณะนั้น
ดังนั้นกระทรวงอุตสาหกรรม จึงเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
โดยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งมีสาระสำคัญให้ระงับการอนุญาตและการประกอบกิจการเหมืองทองคำไว้
จนกว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ จะมีมติเป็นอย่างอื่น
ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มุ่งมั่นและใช้ความพยายามอย่างเต็มที่
เป็นเวลากว่า สาม ปี ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
อีกทั้งยังได้พิจารณาข้อเท็จจริง ความเห็น และข้อเสนอของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ
คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต และสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญ
ก่อนที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตามข้อเสนอของกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับท่านประธานครับ จากคลิปวิดีโอ จะเห็นได้ชัดว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่

ต่าง อย่างรอบคอบ เป็นเวลาเกือบสามปี
ก่อนที่จะใช้ม สี่สิบสี่ ตามข้อเสนอของกระทรวงอุตสาหกรรม
นับเป็นการตัดสินใจที่คิดถึงความปลอดภัยในชีวิต
และสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญ
โดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน หรือเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด
นอกจากนี้ ในกรณีที่ท่านจิราพรอ้างว่า เห็นเอกสารที่กระทรวงต่างประเทศ
และกระทรวงพาณิชย์ ทักท้วงการออกคำสั่งตาม มาตรา สี่สิบสี่ แล้ว
แต่ท่านนายกไม่รับฟัง ยังฝืนออกคำสั่งดังกล่าวอีก
ผมขอเรียนว่าท่านพูดความจริงมาเพียงครึ่งเดียว
เนื่องจากในเอกสารฉบับดังกล่าวที่ท่านอ้างถึงนั้น
มีข้อความที่บอกด้วยว่า
หากมีความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้ม สิบ
การบังคับใช้ จะต้องเป็นไปเพื่อการป้องกัน
และรักษาไว้ซึ่งสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ

ถ้าเข้าเงื่อนไขดังกล่าว
ซึ่งกรณีนี้ก็เข้าเงื่อนไขดังกล่าว
คือเป็นการออกคำสั่งที่คำนึงถึงสุขภาพของประชาชนเป็นสำคัญ
ในประเด็นเรื่องที่ท่านสสจิรพรอภิปรายว่า
ประเมินว่าฝ่ายไทยแพ้คดีแน่นอน
ผมขอชี้แจงว่าไม่จริงครับ
เป็นหนังสือที่ผมเสนอให้คณะรัฐมนตรี
เพื่อรายงานสถานการณ์ของการต่อสู้คดี

ทนายฝ่ายไทยประเมินว่า
ฝ่ายไทยมีโอกาสชนะคดี
มีโอกาสแพ้คดีแค่ สามสิบ
ไม่ใช่แพ้คดีแน่นอน
ตามที่ทางคุณจิรพรพูดครับ
เพราะว่าถ้าวิเคราะห์ดูว่า
และทางคุณจิรพร เห็นว่า

จึงจะได้เงินจำนวน สามหมื่นล้านบาท
ดังนั้น ที่ทางท่านเจียวพรบอกว่าจะแพ้แน่นอนจึงไม่จริงนะครับ
ซึ่งรวมถึงการขออนุญาตต่างๆที่ฝ่ายไทยไม่ยอมอนุญาต
แต่พอหลังไปให้การในคดีที่ประเทศสิงคโปร์
และอนุญาโตตุลาการแนะนำ ให้สองฝ่ายมาเจรจากัน
ฝ่ายไทยกลับมา ดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตต่างๆให้บริษัทอัครา

รู้ว่าจะแพ้คดี จึงดำเนินการอนุญาตเพื่อแลกเปลี่ยนกับการถอนฟ้อง

กฎหมายแร่ที่บังคับใช้ในอดีต มีความล้าสมัย
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายพระราชบัญญัติแร่
และมีการออกนโยบายทองคำ เพื่อเข้ามาดูแลด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อม
และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนจนเรียบร้อย
ดังนั้นการอนุญาตต่างๆจึงสามารถดำเนินการต่อได้ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพัน
แต่ที่บริษัทคิงเกด ยังไม่กลับมาเดินเรื่องคำขออนุญาตต่าง

กลัวเสียรูปคดีของฝ่ายตนเอง
ส่วนกรณีการเจรจาช่วงแรกก่อนที่บริษัทคิงเกตจะฟ้องคดีนั้น
สิ่งที่บริษัทคิงเกตเรียกร้อง มีเรื่องการขออนุญาตต่างๆที่เคยยื่นขอไว้
และการขออนุญาตดังกล่าวก็เป็นสิ่งที่บริษัทนำไปฟ้องในคดีด้วย

ภายหลัง ทางบริษัทคิงเกตได้เห็นข้อต่อสู้ของฝ่ายไทย
ทางบริษัท มีความเข้าใจถึงสิ่งที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย
แร่ฉบับใหม่ นโยบายทองคำ และมาตรการต่างๆ
ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากขึ้น
บริษัทอัคราจึงได้กลับมาดำเนิน
คำขออาชญาบัตรจำนวน สี่สิบสี่ แปลง
เนื้อที่ประมาณสี่แสนไร่
ที่ได้เคยยื่นไว้ตั้งแต่ปี สองพัน
ซึ่งเป็นการกลับมาดำเนินคำขอ
ตั้งแต่ก่อนที่อนุญาโตตุลาการจะมีคำแนะนำ
ให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาปรึกษาหารือกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสา

ส่วนกรณีคำขออาชญาบัตรแร่อีกหกแสนกว่าไร่
ปัจจุบันบริษัทยังไม่ได้มาเดินเรื่องต่อ
และยังไม่ได้มีการอนุญาตใดๆทั้งสิ้น
นอกจากนี้หากบริษัทมาเดินเรื่องต่อ
ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทจะต้องได้รับอนุญาต
เนื่องจากจะต้องมีการพิจารณาว่า
แผนการสำรวจของบริษัทมีความเหมาะสมหรือไม่
เกินความสามารถในการสำรวจหรือไม่
หากมีการต่อต้าน หรือร้องเรียนจากชุมชนในพื้นที่
ชาวบ้านไม่ให้เขาพื้นที่ก็ไม่สามารถอนุญาตให้ได้เช่นกันครับ
อีกกรณีหนึ่งครับ ที่ท่านจิราพร อภิปรายว่า
สำนักงานอัยการสูงสุด
มีหนังสือ ให้ความเห็นทักท้วง และเสนอให้ยกเลิกคำสั่ง ตามมาตรา สี่สิบสี่
แต่นายกไม่ฟังนั้น ผมขอเรียนข้อที่จริงดังนี้นะครับ
หนังสือดังกล่าว กระทรวงอุตสาหกรรมไม่เคยได้รับ
แต่เท่าที่เห็นรูปแบบของหนังสือตามสไลด์ที่คุณจิราพรนำเสนอบนจอภาพนั้น
น่าจะเป็นหนังสือที่ส่งกันภายในหน่วยงาน
เพราะหนังสือนั้นมีเป็นบันทึกข้อความ
ไม่ใช่หนังสือทางการออกจากสำนักงานอัยการสูงสุด
ซึ่งหากเป็นกรณีหนัง ซึ่งหากเป็นกรณีหลังนี้นะ
จะต้องมีหนังสือตราคุดตรงกลาง

ทำงาน ซึ่งผมก็ทราบว่า
ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเป็นคณะทำงานใด
แต่ไม่ใช่กราบเรียนท่านนายก
ดังนั้นผมจึงสันนิษฐานว่า
หนังสือฉบับนี้เป็นเพียงหนังสือหารือ
ความเห็นภายในหน่วยงาน
ซึ่งอาจจะไม่ได้ข้อยุติ
ประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธาน
ก็มีผู้แทนของสำนักงานอายการสูงสุด
ร่วมเป็นกรรมการอยู่ด้วยแล้ว

คณะกรรมการระงับข้อพิพาท
ไม่เคยมีข้อเสนอให้ยกเลิกคำสั่งคสช.แต่อย่างใด

มีไอ้โม่งสองคนชี้นำ
สั่งการในการแก้ไขปัญหาและเข้ามาควบคุมการแก้ไขปัญหา
ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นคณะกรรมการนั้น
ผมขอเรียนว่าสองท่านที่กล่าวถึง
ผมคาดว่าคนแรกท่านน่าจะหมายถึงท่านรองนายกวิษณุเครืองาม
และท่านที่สองท่านน่าจะหมายถึงท่านอดีตรัฐมนตรีอุตมะสาวนายน
ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงอุตสาหกรรม
การที่มีทั้งสองท่านเข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำ ที่เป็นประโยชน์
ก็เป็นผลดีต่อการดำเนินการของฝ่ายไทย
ไม่ได้เห็นว่าจะทำให้เสียประโยชน์
และไม่เป็นการแทรกแซงการทำงานแต่อย่างใด

ได้กล่าวหาไว้นะครับขอบพระคุณมากครับ